รุนแรงในครอบครัวเกิดขึ้นนะครับ
เป็นการเปิดเผยจากอดีตศิลปินค่ายคามิกาเซ
นะฮะสาวมีล่าจามีล่าพันพินิษฐ์
เธอเปิดเผยเรื่องราวที่ถูกเก็บไว้มาเป็นปี

กรณีที่ถูกน้องชายทำร้ายร่างกาย

มาปักที่ศีรษะเธอ

โอ้โหคุณจนเกือบจะตาบอด
บอกว่าเก็บงำเรื่องนี้มาโดยตลอดเลย

อยากจะเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยบ้างนะครับ

ที่เธอถูกน้องชายแท้ทำร้าย
เพราะว่าภาพบาดแผลก็ค่อนข้างจะน่ากลัว
ทั้งบนศีรษะตรงหน้าผากแล้วก็ตรงตาของเธอเนี่ยนะครับ

โดยมีล่าจามิล่าพันพินิษฐ์อดีตศิลปินค่ายคามิกาเซ
ตัดสินใจที่จะบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่านทางอินสตราแกรม
โดยเรื่องราวและรายละเอียดระบุนะครับว่า
น้องชายของเธอตอนนั้นคืออายุสิบเก้าปี
น้องมีปัญหาตั้งแต่เด็กไม่เรียนหนังสือ
หนีเที่ยวดื่มเหล้าเล่นยา
อารวาสทำร้ายข้าวของในบ้าน
และไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำร้ายตัวเธอและคนในครอบครัวนะครับ
โดยในวันเกิดเหตุเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปปีหกสองนู่นนะคุณสองมิถุนายนขณะเธอนอนหลับอยู่ในบ้านจู่ๆนะคุณน้องชายก็ใช้มีดทำครัวเนี่ยมาปักที่ศีรษะเธอ เธอมารู้ตัวอีกทีมีอะไร ค่ะ
เสียบอยู่ตรงหัวตรงกลางหน้าผากเลย
และตาซ้ายของเธอก็เริ่มมองไม่เห็น
จึงรวบรวมสติและใช้กำลังทั้งหมด
ในการสู้กับมีดและแรงของน้องชายนะครับ
น้องชายเธอตัวสูงใหญ่มากสูง๑๙๐เซนติเมตร

พี่สาวอีกคนได้ยินแล้วก็มาช่วยนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลนะครับ
เธอบอกว่าเธอต้องนอนโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์
เพราะอาการสาหัสคมมีดทิ่มทะลุเข้ามา
จนทำให้ตาซ้ายเกือบบอด
หูซ้ายได้รับความกระทบกระเทือนไม่ได้ยินนะครับ
แผลมันลึกลงไปถึงชั้นไขมันและกระดูก
ใช่เนี่ยคือเธอโพสต์ภาพนี้แล้วเธอก็บอกด้วยนะ
ว่าเมื่อสองปีที่แล้วคือเธอไม่สามารถเปิดเผยได้
แล้วเธอก็บอกว่านี่คือการเกิดอุบัติเหตุ

แล้วพวกบาดแผลต่างเป็นบาดแผลที่หมอถ่ายเอาไว้

ไม่ได้เกิดจากน้องชายทำร้ายร่างกายนะครับ
แต่ว่าผ่านมาสองปีเธอตัดสินใจจะเล่าเรื่องราว
ให้คนในโลกโซเชียลได้รับรู้นะครับ

หลังจากนั้นเธอก็ตัดสินใจย้ายออกมาจากบ้าน

และไม่กล้ากลับไปที่บ้านอีกเลยกลัวเจอน้องชายนะครับ
แต่ถึงย้ายไปที่อื่นแล้วผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำให้เธอมีภาวะป่วยทางจิตจากเหตุการณ์รุนแรงนะครับ

ขนาดแค่เสียงแตรรถยนต์นะ
ยังสะดุ้งตกใจกลัวฝันร้ายทุกคืน
ว่าถูกทำร้ายแล้วไม่มีใครช่วย
ส่วนทางครอบครัวก็ไม่อยากให้ไปแจ้งความนะครับ

และไม่อยากให้น้องชายติดคุกนะครับ
ส่วนที่เธอตัดสินใจมาบอกทุกคนในตอนนี้
เพราะที่ผ่านมาเธอบอกว่ามันทนทุกข์ทรมานให้คุณ

ครอบครัวไม่เคยบอกเลยว่าจะจัดการกับน้องชายด้วยวิธีใด
ทราบเพียงว่าจะส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญาเท่านั้นนะครับ

จากนั้นน้องชายก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข

ในขณะที่เธอฝันร้ายอยู่กับความเจ็บปวด
เธอต้องการความยุติธรรมในครอบครัว
และเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้เธอไม่เชื่อใจใครอีกเลย

เข้ามาให้กำลังใจเธอเป็นจำนวนมากเลยนะครับ

คือพรีนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกับพี่สาวของมีล่า
พี่สาวของมีล่าคือคุณเจนนี่รัติพันธ์นั่นเองนะคะ

คือในทวิตเนี่ยนะคะเขียนเอาไว้บอกว่า
เราไม่ปฏิเสธเลยนะว่าสิ่งที่มิล่าโดนมันรุนแรงมาก
และไม่มีใครสมควรโดนเรื่องแบบนี้
แต่สิ่งที่ทำให้เราทนไม่ไหวคือ
มันมีรายละเอียดมากกว่าเท่าที่ทุกคนเห็น
แต่ตอนนี้ทุกคนตัดสินครอบครัวเขาไปก่อน

แล้วพรีนก็บอกด้วยนะคะว่าข้อมูลเท่าที่มีเนี่ย
พวกคุณเลือกตัดสินเขาด่าทอเขา

คุณมั่นใจเหรอว่าคุณรู้ทุกอย่าง
คุณกำลังเรียกร้องความยุติธรรมแล้วความยุติธรรมทั้งหมดนี้ยุติธรรมจริงๆใช่ไหมคุณพรีนย้ำนะ
โซเชียลมีเดียตัดสินคนก่อนที่จะได้ฟังความจริง เออทีเนี้ย เท่าที่อ่านทวิตเนี่ยดูเหมือนกับคุณพรีเนี่ย เหรอฮะ
จะอยู่ทางฝั่งครอบครัวของคุณมิล่าไง
เหมือนออกมาชี้แจงให้ทางครอบครัวให้รับฟังทางครอบครัวบ้างนะฮะ
เพราะว่าที่ผ่านมาครอบครัวก็ไม่ได้ออกมาชี้แจงเหมือนกัน
คือฝั่งทางคุณมิล่าเนี่ยโพสต์อยู่
อัพไอจีสตอรี่อยู่ทางฝ่ายเดียวนะคะ
เจ้าตัวก็บอกว่าที่ออกมาทวิต
เนื่องจากสนิทกับคุณเจนนี่พี่สาวของมิล่า
ก่อนหน้านี้พอทราบข่าวของครอบครัวนี้อยู่บ้าง
ตอนนี้มีคนโทรหาพี่สาวแล้วก็มีล่าเยอะมาก

ทีนี้ตัวคุณพรีนตอนนี้ค่ะคุณพรีนก็รู้นะ
ว่าทัวร์ลงเธอเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ย้ำด้วยว่าความจริงมันมีมากกว่าที่เห็น

รอให้ทางครอบครัวของมีล่าออกมาชี้แจงก่อน
แล้วเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ทีมข่าวบันเทิงของเราก็โทรศัพท์สัมภาษณ์คุณขนมจีน คุณขนมจีนกามิกาเซ่เนี่ยถือว่าเป็นนักร้องยุคเดียวกันเป็นเพื่อนสนิทกันดังมาพร้อม ๆ กันครับอ่าฮะ
สนิทกับใครนะฮะ กับมิล่านะ อันนี้ฝั่งมิล่านะ กับคุณมิล่าใช่ ถูกต้องคือคุณขนมจีนอะบอกว่า
ตอนนี้ได้คุยกับมีล่าแล้ว

ตอนนี้ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์
อันนี้ก็คือเป็นฝั่งของคุณมิล่าที่ออกมาให้สัมภาษณ์ตอนนี้นะคะ

แต่ก็ต้องรับฟังทั้งคุณมิล่าเอง
แล้วก็คนในครอบครัวคนอื่นด้วยนะครับฟังสองฝั่งนะฮะ